ทะเบียนจังหวัดชนบุรีจอดซุกอยู่
ใช้คำนี้ถูกจอดซุกอยู่ในป่าย่าข้างทาง
ในสภาพพลิกตะแคงข้างนะครับ

เอ๊ะประสบอุบัติเหตุหรือเปล่า
หมดสติหรือเปล่าหรือเสียชีวิตอยู่แถวนี้หรือเปล่า
ค้นหาอยู่นานสักพักแล้วก็

เจ้าของรถอาจจะประสบอุบัติเหตุ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมถนนในซอยวัดเทพประสาทเตาถ่าน

โมงเช้าหกกรกฎาคมที่ผ่านมา
เบื้องต้นนะครับตำรวจสพสัตหีบนะครับ
ให้รถยกมาเอารถจักรยานยนต์ไปเก็บไว้ที่ลานจอดรถของกลาง

เอาเอกสารการครอบครองนะครับมาแสดงติดต่อรับรถคืนไปได้

หรือนะครับโทรสอบถามก่อนก็ได้ทะเบียนนี้นะ
แล้วก็จดเลขเบอร์โทรศัพท์ไปด้วย
นี่แหละครับเบอร์โทรศัพท์นี้ศูนย์ สาม แปด สี่ สาม แปด หนึ่ง แปด สามครับ

จังหวัดชนบุรีเนี่ยนะครับผมไม่ได้ไอ้นั่นนะ